สวัสดี
ข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ

เลยสตรีวันละครั้งจิงกาเบล
ดูข่าวแรกนะคะเมื่อประมาณห้าปีก่อนที่เรามีข่าวว่า
ก็เป็นข่าวจริงเลยค่ะมีนักเรียนในร้อยตำรวจที่ฝึกบินเสียชีวิตจากการที่ร่มไม่กลางนะฮะ
ตอนนี้ค่ะสารได้ตัดสินออกมาแล้วนะคะ
โดยเมื่อวานนี้สารปกครองเพชรบุรีมีคำพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สตชเนี่ยนะคะชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้กับครอบครัวของนักเรียนนายร้อยตำรวจ
และครอบครัวของนักเรียนในร้อยตำรวจสองคนเลยนะคะ
ซึ่งเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจปีที่สองชื่อ นักเรียนในร้อยตำรวจชยากรพุทธชัยยง
แล้วก็นรตนัทธวุฒิติระสุวรรณสุขนะคะ
สารระบุว่าอันนี้เป็นคำตัดสินของศาลท่านนะคะ
สลิงที่บริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดนำมาติดตั้งกับเครื่องบินที่ใช้ในการฝึกโดดร่ม
ในระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฟุต
มีร่องรอยการกลึงและการเจียเพื่อปรับปรุงผิวและปลอกรัดของชุดปรับแรงตึง
และขอเกี่ยวท้ายเครื่องบินซ้ายและขวาจำนวนสี่ชิ้น
เป็นเครื่องมือที่ไม่เหมาะสมและผิดไปจากมาตรฐานที่ควรเป็น
และร่องรอยการดัดแปลงทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนเนี่ยนะคะทั้งกายภาพและเทคนิคนั้นต่างไปจากชุดอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากผู้ผลิตเครื่องบินโดยตรง
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้การว่า
นักบินและช่างอากาศยานตรวจอุปกรณ์ก่อนทำการบินด้วยการสัมผัสและสายตาแล้ว
แต่ยังยอมรับแต่ยังยอมรับมอบเครื่องบินดังกล่าวและนำมาใช้ในราชการต่อไป
ทั้งที่ชุดสลิงมีลักษณะไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
เป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องกำหนดให้ปฏิบัติ
เป็นเหตุให้นักเรียนในร้อยตำรวจทั้งสองคนร่มไม่กลาง
เป็นการประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ที่ละเลยต่อหน้าที่

จึงเป็นการละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ
โอ้โหนี่ชัดเจนละเอียดมากเลยนะฮะ
จึงสั่งให้รับผิดชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
แก่ครอบครัวของในร้อยตำรวจนักเรียนในร้อยตำรวจทั้งสองคน
เป็นเงินโปรงศพ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท

หมายถึงว่านักเรียนในรัฐตำรวจทั้งสองคนเนี่ย
จะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวต่อไปแต่ก็มาตาย
เป็นเงิน สองล้านแปดหมื่นแปดพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อไปเออต่อต่อไป
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาสอง
ที่มีการฟ้องร้องคดีจนกว่าจะชำระเสร็จ
โดยให้ชำระเสร็จภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่มีการพิพากษา
ส่วนอีกรายหนึ่งนะคะของนักเรียนในร้อยตำรวจนัทธวุฒิ
นะคะก็ทดแทนให้กับนายจตุรงติลสุวรรณสุขซึ่งเป็นบีดา
เป็นเงินค่าโปรงศพ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ชดใช้ค่าไร้อุปการะจำนวน สองล้านแปดหมื่นแปดพัน บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนะคะ อุ๊ย เอ่อ ตอนนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีต่างกันคือว่าให้ชดใช้ให้กับแม่ด้วย
คือมีทั้งพ่อทั้งแม่นะคะแต่ละคนเลยเนี่ยนะคะ
แม่ของนักเรียนในร้อยตำรวจนัทธวุฒิเนี่ย

ก็จะต้องชำระให้เสร็จหลังภายในหนึ่งปีหลังจาก
ภายในหกสิบวันหลังจากมีคำพิพากษา
อันนี้ก็เป็นการคือคดีแต่ละอันนี้ใช้เวลา

พอออกมาคือน่าจะใช้มาหลายลายแล้วแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นไง
พอดีน้องในร้อยตำรวจนักเรียนทั้งสองคน
โชคร้ายไปเจอวันนี้พอดีแล้วเป็นทั้งสองคนเลย

ของแบบนี้ต้องเช็คอะเนอะ หนูก็พุ่งตรงนั้นที่เรื่องงบประมาณอะไรด้วยนะ
หนูเคยนั่งเฮลิคอปเตอร์ตำรวจไปช่วยงานตำรวจอะเออยังขึ้นไม่ได้ทำไมครับเออ
มีอุปกรณ์ใบพัดมีปัญหาครับกำลังซ่อม

อุ้ยตายลูกกระเด็นตกใจเลยอะ ขึ้นไปทองผาภูมิอะ
ไปช่วยงานตำรวจ คนที่ขึ้นไปก็ใจ
เหมือนกันแล้วก็เป็นป่าหมดเลยไงแต่ก็เข้าใจเขานะ
แต่ก็นี่แหละก็เป็นไปตามนี้นะคะท่านผู้ชม
น่ากลัว มา อีกหนึ่งข่าวค่ะ
เป็นคลิปที่ถูกแชร์เพื่อเตือนภัยบนท้องถนนตอนนี้นะคะ
กรณีเฟซบุ๊คข่าวสารเมืองประการ
ก็เป็นเรื่องของคนร้ายซึ่งมากับรถจักรยานยนต์

ฉวยโอกาสกระชากสร้อยคอของผู้โดยสารที่อยู่บนรถสองแถวนี่แหละค่ะ
ไม่มีหน้าต่างมันโล่งใช่ไหมสองแถว

นี่นะคะ รถ จักรยานยนต์มานะ ปั๊บ กระชาก ปั๊บแล้วไปเลย เนี่ย มาแล้วนี่ กระชากปั๊บ
คนที่อยู่ในรถ เขาก็ปริ้นเห็นไหมลงมาลงมาทำอะไรไม่ทันแล้วเพราะว่า รถมันติด ผู้หญิงผู้ชาย ไปแล้ว

ก็ซิกแซกมาอยู่ดีก็เนี่ยมาถึงรถจักรยานยนต์คันหนึ่งก็มาเทียบข้างๆนี่นะคะมาเทียบข้างๆแบบนี้
คือนี่คือกล้องหน้าของรถคันข้างหลังใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วผู้ที่ซ้อน ท้าย รถจักรยานเนี่ยก็กระชากแล้วก็ไปเลย
หลุดออกไปได้อย่างง่ายดายอย่างนี้เลยเหรอ?

ใช่กระชากสร้อยคอของผู้โดยสารแล้วตัวเองก็ เห็นไหมคะคุณผู้ชม คืออันนี้เวลาเรานั่ง

พร้อมที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดสำหรับเส้นทางที่หลบหนีไป

ก็ เคราะห์ดีนะ ที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายจากเหตุการณ์นี้ อ๋ อ
แต่อันนี้ต้องระวัง
รถเมย์เคยมีโอกาสได้เห็นคลิปแบบนี้ของเมืองจีน

บางทียังกระชากเขาแบบไปอย่างรวดเร็ว
ตามทันเหรอ หรือบางคนนะคะคุยโทรศัพท์มือถืออยู่
ไปเลยเหรอกระชากแบบมา

แล้วก็โดนแบบว่าตีหัวเลยแล้วก็แย่งเขาก็เดินไป

ไม่ตีหัวแล้วเอาไปปรากฏว่าเธอดูดนมกล่องอยู่

ปีแล้วคือเอียงไงก็บอกว่าเอียงผมแล้วก็ดูดนมกล่องขึ้นสะพานลอย
ตบเปี้ยงล่วงลงไปเลยแล้วก็ปรากฏเป็นนมกล่อง

เอ้ย เลว
ต้องขอบอกเลยว่าคนบ้านเราเนี่ยนะใช้ถุงพลาสติกกันอย่างชนิด
เรียกว่าฟุ่มเฟือยมากเลยทีเดียว
คุณรู้ไหมคนเนี่ยคนกรุงนะเอาเฉพาะในกรุง
เฉพาะในกรุงนะ ทิ้งถุงพลาสติกเนี่ยนะ

เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแน่นอนเราต้องอยู่ในวงจรนี้
แต่เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าเรามีวิธีการแก้อย่างไรนะ
ถ้าใช้ซ้ำไม่ได้ก็ให้เลิกใช้
ที่สารวาการกรทมเมื่อวันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่ากอทม.
พร้อมด้วยนางสาวธันนีศรีสกุลชัยรักษ์นี่นะครับผู้แทนองค์กรสิ่งแวดล้อม
แห่งสหประชาชาติร่วมกันแถลงจัดกิจกรรม
รณรงค์วันสิ่งแวดล้อม โลก สองพันสิบแปด ค่ะ
โดยนายจักรพันธ์เนี่ยนะกล่าวว่าปัจจุบันเนี่ย
กทมเนี่ยนะสามารถที่จะจัดเก็บขยะประเภทถุงพลาสติก
ได้วันละประมาณแปดสิบล้านชิ้น
โดยเฉลี่ยประชาชนในพื้นที่กรุงเทพนะ
ใช้ถุงพลาสติกคนละแปดชิ้นต่อวัน
คนละ คนละแปดชิ้นต่อวันเฉลี่ยแล้วนะ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านคนนะ
ปัญหาที่พบนั่นก็คือหลังจากที่ประชาชนได้ใช้ถุงพลาสติกแล้วเนี่ย

และขยะเหล่านี้กรทมก็จัด กำจัดด้วยกันสองวิธี
วิธีแรกฝังกลบ
อันนี้นะคือฝังกลบฟังดูเฉยไหมดูเฉยไหม
ฝังกลบมันช่างแบบว่ากะไหล่ฉันไม่มี
ต้นทุนเนี่ยนะในการใช้จ่ายก็มีไปเรื่อยแล้วก็มันจะไม่มีที่แล้ว

โอ้ค่าใช้จ่าย ใช่
ใช้เวลาย่อยสลายเท่าไหร่รู้ไหม

แกฉันตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่มาประมาณกี่รอบ เท่ากับ
ยังไม่ไปไหนเลย เนี่ยค่ะศรีอยุธยาค่ะ
ของศรีอยุธยาสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าปี ห้าร้อยปีแล้ว
วิธีที่สองนะคะใช้วิธีการเผา
นั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ตันละ หนึ่งพัน บาท
มันเกิดแบบว่ามลภาวะที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ดีอย่างแน่นอน
พลาสติกเนี่ยเวลามันเผาแล้วโอ้โหมันมีก๊าซใช่ป่ะ
ก็ทำให้เกิดเรือนกระจก ใช่ถูกต้อง
นะเนี่ยมันถึงได้วิบัติมากเลยอากาศบ้านเราเนี่ย
ผันเพี้ยนกันไปหมดนะ
นี่ตกฝนตกทั้งวันทั้งปีด้วยซ้ำ
คนละแปดสิบใบต่อวันนึง
จักรพันธ์เขากล่าวว่านะคะสำหรับวันที่ห้ามิถุนายนของทุกปีเนี่ย
ได้กำหนดเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก
เพื่อที่จะจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ให้ทั่วโลกได้ตระหนักแล้วก็ร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่ารักรักนี่คือรักษานะ
รักโลกลดพลาสติก
พร้อมคำขวัญในการลดใช้พลาสติก
ก็คือถ้าใช้ซ้ำไม่ได้ก็ควรเลิกใช้

ดังนั้นเนี่ยนางสาวธันนีเนี่ยนะคะ
กล่าวว่าในปีนี้กำหนดหัวข้อที่เกี่ยวกับการลด
เลิกใช้ถุงพลาสติกโดยเฉพาะพลาสติก
ชนิดที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ย
เช่นถุงพลาสติกขวดน้ำ
หลอดพลาสติกนะฮะจากข้อมูลพบว่าทั่วโลกเนี่ย
ฟังนะ ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
แสนล้านใบต่อปี
แต่นี่ทั้งโลกเลยนะอะไรเนี่ยคืออะไรอะ
แล้วน่ากลัวมากคือจำนวนเกินครึ่งหนึ่งอยู่ในทะเล

มันกระทบต่อสัตว์น้ำซึ่งพบว่า
สัตว์น้ำเสียชีวิตจากถุงพลาสติกปีละหนึ่งล้านตัว

ที่ลูกเต่ามันเข้าไปติดอยู่ในไอ้ห่วง
เอออะไรต่ออะไร หลอดเบียร์แล้วตัวคอดเลย

คือที่เมืองนอกใครใช้ถุงพลาสติกตอนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
เราไปใหม่เขาจะมองหน้าทำไมเธอถึง
ต่อให้ซื้อเขาก็ยังมองเลยว่าทำไมไม่เตรียมมา
แล้วเขาแนะนำที่ให้ไปเอารัง
รังที่เขา รังกระดาษมารังกระดาษ

แล้วก็ใส่ของแล้วก็ใส่ในรถ
เราก็เลยพอไปเมืองนอกเราก็จะอายในการที่ใช้ถุงพลาสติก
เราจะต้องมีถุงช้อปปิ้งแบ็คไว้ในกระเป๋าตลอด

อย่างนี้สมมุตินะเนี่ย
สองถุงพลาสติก
ของกรอบของนุ่มของหนัก
แยกหมดเลยตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้ว

ของเบาอย่างนี้เบาใส่ถุงกระดาษ
แล้วถุงพลาสติกจะใช้ให้น้อยมากที่สุด
ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะที่ใช้ถุงผ้ามาตลอด
ก็พกติด ใช่เราพกไว้ตลอดเลยเวลาซื้อของเราก็ใช้ถุงผ้าตลอดและถ้าไม่อะแม้ถุงผ้าเราสวย
แล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเขาจะใส่ถุงพลาสติกเนี่ย
เราบอกว่าไม่เอาไม่เอาใส่รวมกันไปเลยใบเดียวแล้วขอรวมกันไปให้หมดเลย
มันจะได้แบบว่าไม่ต้องใช้ฟุ่มเฟือยมากนี่ลนลงกันหน่อยสิรักโลก
เราก็บอกรักโลกหน่อยเออไม่งั้นแบบว่าหูใช้
แล้วก็บอกทำไมทำไมถึงต้องแบบแยกขนาดนั้นลูกค้าค่ะเป็นคนแบบว่าต้องการให้เป็นเช่นนั้น
แล้วทำไมแล้วถุงพลาสติกก็ล้นบ้านตัวเอง ไม่ทันหรอก ก็ใช่
แล้วก็ใช้ไม่ทันแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ไม่ได้เอาไปถังขยะอะไร
สุดท้ายนางก็ทิ้งเดี๋ยวนั้นก็เนี่ย คนละแปดวันแล้วก็ไปลงแหล่งน้ำ
คนละแปดใบต่อวัน คุณลองคิดดูสิว่าวันหนึ่งแปด
ใส่ถุงพลาสติกให้ก่อนไม่เอาถุงพลาสติกไงคะเดี๋ยวมันเลอะ
เอามาให้เลอะได้ ไปเลยเดี๋ยวไปซักเอาใช่ไหม
คือบางทีก็ท้อเหมือนกันเพราะว่ามันสะดวก
คือเขาเห็นกับความสะดวกแล้วมันก็ง่ายไง
แล้วก็ไม่ทันนึกว่ามันมีผลกับสิ่งแวดล้อมมาก
มันมันสลายยากเมื่อสมัย สี่ร้อยกว่าปีสี่ร้อย

มันสลายยากแต่สมัยก่อนเนี่ยเราใช้เป็นกระทง

ห่อกระดาษไข ใช่ ต่างเนี่ยมันซับน้ำมัน

เรามาช่วยกันนะท่านผู้ชม ดีไหมอะ มาช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเชื่อหรือไม่ความดันนั้นเสี่ยงเป็นไข้เลือดออกได้ด้วยนะคะ
ความดัน โรคแล้วจริงๆนะคะช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ แน่นอนนะมึง กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ อ้าว บรรดาคุณแม่คุณแม่หายไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา เอาเดี๋ยวสิไปไหน ล่ะ อะมาดูนะคะคุณโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ
และนางมิเชลโอบามาเนี่ยก็อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะประกาศร่วมงานกับ
ผู้ให้บริการรับชมภาพยนตร์และซีรีส์ออนไลน์รายใหญ่ที่สุดของโลกแล้วล่ะตอนนี้
โดยการลงนามในสัญญาครั้งนี้เป็นการประกาศร่วมมือกันระยะยาวหลายปีเลยทีเดียว
คาดว่าผู้ชมจะได้เห็นโฉมหน้าของทั้งนายบารักษ์และนางมิเชลโอบามา
เบื้องหน้าและเบื้องหลังของงานของเขาเลยนะฮะ
ก็จะมีเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยนะไอ้โปรแกรมของเขาเนี่ย
ซึ่งการลงนามนี้ลงนามไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตามเวลาสหรัฐคาดว่าจะได้ดูปีหน้าค่ะปี สองศูนย์หนึ่ง
สื่อสหรัฐบอกว่านี่เป็นก้าวใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ของการลงมาเล่นในสนามของวงการบันเทิงของทั้งคู่เลย
โดยก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้ได้ตั้งบริษัทผลิตเนื้อหาโทรทัศน์ภายใต้ชื่อ
ภาพยนตร์สารคดีเรื่องราวพิเศษต่าง

เนื้อหาส่วนใหญ่จะออกมาเป็นแบบไหนเอาบอกเดี๋ยวโดนเลียนแบบสิใช่ไหม
แต่แหล่งข่าวระบุว่านอกจากทำงานเบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์แล้ว
มีโอกาสสูงที่ทั้งคู่
จะมีบทบาททางหน้าจอให้ผู้ชมทั้งโลกได้เห็นอีกด้วย

แต่มีความเป็นไปได้สูงมากที่ผลงานของครอบครัวโอบามา

เพราะปัจจุบันมีอยู่มากเท่าไหร่รู้ไหม
ล้านมาไวมากโอ้โห
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของครอบครัวโอบามา
ที่จะได้กลับมาสู่ความสนใจของผู้คนหลังจากที่พ้นตำแหน่งไป
ครอบครัวนี้ระบุว่าพวกเขาต้องการจะใช้พลังของการเล่าเรื่อง
เป็นเครื่องมือการสนับสนุนค่านิยมอันดีของสังคม
ไม่เสียที แต่เขาเป็นคนเล่าเรื่องแบบสนุกสนานเก่ง
ธีการพูดอยู่แล้วดังนั้นเราก็ต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
บอกว่าเขาอยากจะให้งานของเขาเนี่ยนะ
เป็นสนับสนุนเสียงคนที่มีพลังมีความคิดสร้างสรรค์ความสามารถ
และเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจเพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่ดี
ออกสู่ประชาคมโลก โดยผ่านทางแพลตฟอร์มของ Netflix
อันนี้เป็นการโปรโมทชัดเลยนะที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย
โปรโมทโอบามาชัด เราก็ดู Netflix กันด้วยไงคะดู
ดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรก็ว่ากันไปมันก็สะดวกสบายเนอะเดี๋ยวนี้
อะมาอีกหนึ่งข่าวค่ะที่เราถามกันไว้ทิ้งท้ายเมื่อเบรกที่แล้ว
เชื่อหรือไม่ว่าโรคอ้วนนั้นสามารถทำให้เกิด

ยุงไม่ใช่เหรอโรคนี้มัน อันนี้เป็นที่ยุง
แต่หมายถึงเสี่ยงว่าคุณมีโอกาสจะเป็นไข้เลือดออกได้
ต้องบอกว่านายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็บอกว่าหลายพื้นที่ของไทยตอนนี้ต้องบอกว่าฝนตกอย่างต่อเนื่องจริง
เสี่ยงเกิดน้ำขังแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายนั่นเองคุณผู้ชม
ซึ่งสถานการณ์โรคไข้เลือดออกล่าสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้
พบว่ามีผู้ป่วย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบหก รายนะคะ
ทั้งนี้ปัจจุบันก็พบว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้น
เป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ซะอย่างนั้นพี่
อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะไม่ใช่เด็กด้วย
ซึ่งมักจะมีปัจจัยเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพอื่นร่วมด้วยนั่นเอง
ว่าจะเป็นน้ำหนักเกินมาตรฐานมีโรคประจำตัว
แก่โรคความดันโลหิตสูงเบาหวานเป็นต้น
ส่งผลให้กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ป่วยและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นเอง

อันนี้หมายถึงเฉลี่ยตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปบางทีอาจจะเป็นโรคอ้วนหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกเลยว่าขอแนะนำให้ประชาชนนั้น
โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใหญ่ป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกยุงลายกัด
โดยยึดหลักสามเก็บป้องกันสามโรคด้วยนะคะ
ก็คือหนึ่งเก็บบ้านให้สะอาดอันนี้ต้องเก็บจริง
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีมุมอับเยอะบางทียุงก็ไปเกาะตามมุมต่างถูกไหมคะ
เก็บขยะ ก็เก็บภาชนะเศษภาชนะต่างๆ ไม่ให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั่นเอง
เก็บน้ำ ก็ภาชนะที่ใส่น้ำก็ต้องปิดฝาให้ให้เรียบร้อย
ป้องกันมิดชิดไม่ให้ยุงลายไปวางไข่นะคะ
ซึ่งการป้องกันทั้งสามโรคนี้มันสามารถช่วยได้
ก็คือป้องกันสามโรคในเวลาเดียวกันก็คือไข้เลือดออก
ป้องกันเชื้อไวรัสซิก้าแล้วก็สามไข้ปวดข้อยุงลาย
อันนี้เราก็ต้องหัดมาสังเกตตัวเองด้วยนะคะ
ว่าตัวเองมีอาการไข้สูงมากกว่าผิดปกติหรือเปล่า
ปวดเมื่อยหน้าตาแบบแดงขึ้นไหม
หรือว่าอาจจะมีผื่นขึ้นใต้ผิวหนังตามแขนขาข้อพับ
หากว่ามีไข้สูง สองถึงสาม วันแล้วไม่หาย
ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลย
เพราะว่าหากเข้ามารับวินิจฉัยช้า

ทีนี้เราก็สามเสี่ยงเนี่ยจริงแล้วก็ไอ้สามเก็บหนึ่ง

มาวางดิฉันก็เลื่อนมาโดยไม่ได้ทำอาหาร

แต่ว่ามีนี่รสดีซุปก้อน เอามาฝากรับรองถูกใจแน่นอนค่ะ
คุณแม่ อันนี้อันนี้เนี่ยที่บอกว่าใช้ทำแกงจืดใช่ไหมฮะ

ไม่แต่วันนั้นคุณแม่อยู่ดีก็ไปทำแบบเอามาทำอาหารเลย

รสดีซุปก้อนอันนี้ confirm นะคะว่าช่วยทำให้น้ำซุปเข้มข้นหอมอร่อยอย่างแน่นอน
ใช่นี่ดูนะอันนี้รสดีซุปก้อน
แม่บ้านพ่อบ้านขาดกันไม่ได้เลยทีเดียว

นี่ก้อนเป็นอย่างนี้ดูเอาไว้

เสร็จแล้วเนี่ยเราตั้งน้ำให้เดือดนะ

ใส่ลงไปเลยปุ๊บทันทีนะคะ
แล้วก็คนปั๊บ
ได้น้ำซุปปุ๊บ
หอมกลิ่นชื่นใจทันใจไม่ต้องปรุงเพิ่มเติมปั๊บทันที

เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากน้ำต้มกระดูกหมูแท้นี่ไงล่ะ

แล้วก็เครื่องเทศที่มีทั้งกระเทียมมีพริกไทยจัดแน่นนะ
ที่ขายไม่ได้ก็คือหอมกลิ่นรากผักชี
อันนี้เป็นแบบว่าหัวใจของอาหารไทย
น้ำซุปจะหอมเนี่ยนะฮะไม่ต้องทุบให้เปลืองแรงด้วยนะ
ทั้งหมดมารวมอยู่ในก้อนนี้แล้ว
อันนี้เหมือนกับแบบซองหรือเปล่า
คนละสูตรกันค่ะพี่คนละสูตรคนละสูตร

เพราะอันนี้คิดขึ้นมาเพื่อเมนูชามน้ำโดยเฉพาะ

น้ำซุปสุกี้น้ำซุปข้าวต้มก็ได้

และยังช่วยดับกลิ่นคาวจากเนื้อสัตว์ได้ดี

คราวนี้ทางรถดีซุปก้อนเขาก็ใจปั้มค่ะ
มาแจกพวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลองกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ส่วนแฟนข่าวใส่ไข่ที่อยากจะลอง

ใกล้บ้านมีแล้วแน่นอนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มีจำหน่ายที่๗๑๑เรียบร้อยแล้ว

วันนี้ทำซุปไอ้นี่ให้ทานซุปไก่สกัดมาอย่างดี
เนี่ยแล้วฉันใช้นี่แหละรสดีไปเดี๋ยวทานกันนะ

ไอ้ฉันทำกับข้าวอร่อยนะ
เดี๋ยวหนูรอเดี๋ยวหนูรอชิมรอชิมนะคะ

ไอเดียที่ทำข้าวต้มไม่ต้องใช้ไม่ต้องเคี่ยวกระดูก
จอดต่อ พักก่อนพักก่อน อุ้ย

ของคุณมิกกี้เดอะเฟสเขาว่ายังไง
หลังที่เจนี่จะแต่งงานกับลูกชาย

คุณแม่ต้องเล่าแล้วแหละช่วงหน้าสักครู่เดียวคุณผู้ชม
ไม่อยากพูด อุ้ย
ไม่ได้ว่าอะไรเลยกุ๊กกิ๊กดาราวันนี้แน่นอนค่ะ

มิกกี้กับเจนี่ โอเค

เจนี่เทียนโพสุวรรณมีข่าวนะ
พูดกันมาน่ะแต่ยังไม่มีใคร confirm นะ ใช่ก็พูดไปเรื่อยนะคนเราเนี่ยไม่เอานะอย่างนี้ยา ดีกว่า โอ้ย
ไปถามมิกกี้ก็คงไม่ตอบอะไรเพราะสองคนนั้นไปถามนี่เลย
นานา ถามนานา ถามพี่นานา
เพราะว่าสองคนเขาตอบกันอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ตอนนี้เราก็เลยแบบว่าเอางี้ดีกว่าไปถามนานา
รอให้มันชัดเจนก่อนดีไหม อ่า อ่านี่ไง ก็ไม่ได้เรื่อง

นะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของนานานะ

ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราก็จริงนะ แต่ สามีเขาที่พูดไม่ชัด
มันก็ยังเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา

เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา

แล้วก็เดี๋ยวก็คิดว่าคงมีคำตอบเลยแบบนี้แหละ

เออมันจะเหมือนจะอะ

ดูแบบว่าไม่ชัดเจนอย่างจริงจังนะ

มันก็เห็นความสนิทสนมของเจนนี่แล้วก็มิกกี้

คุณไปดูล่าสุดนะคะในไอจี
ผู้ชายนะเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ผู้ชายก็คือมิกกี้เขาเขียนภาษาอังกฤษออกมานะ

จะได้ไม่ต้องมานั่งฟังสำเนียงแปลกอย่างฉัน
ผมอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัว
แต่มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะปกป้องรักแท้

ขอบคุณที่เข้าใจฉันในตอนที่

ในวันที่หลายคนหักหลัง
ขอบคุณที่ทำให้ฉันหัวเราะ
ในวันที่ไม่มีใครทำให้ฉันยิ้มได้
ขอบคุณในความเป็นลูกผู้ชาย

รักและนับถือผู้ชายแบบคุณจริง

เราไม่มีอะไรนอกจากรักแท้

เราเราจะเราจะเชื่อได้ไหม
สำหรับคนอายุประมาณสัก

แล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกว่ามัน
คนวัยนั้นเขาก็เชื่อว่าความรักของเขายิ่งใหญ่

เวลาเท่านั้นที่จะตอบได้ จริง ๆ มันก็ตอบยากคุณแม่เอาอย่างนี้ คือ เอาอย่างนี้ของคุณแม่ ตอบมาสิ

ก็ลือหนาหูสนั่นเมืองกันเลยทีเดียว
ว่าคุณเจนี่กำลังจะแต่งงาน

อันนี้เนี่ยด้านหนุ่มมิกกี้เองเขาก็ยังไม่พร้อม

ถามพี่เจนี่พี่เจนี่ก็คงไม่ตอบนะคะ
เรื่องนี้ก็ไปร้อนถึงดรสิริพรอัน

เปิดปากแบบคาใจหนัก
หนูก็ไม่เข้าใจนะเขาเขียนอย่างนี้คาใจหนักมาก

มิกกี้เจนนี่เร็วนี้กำลังจะแต่งงานจริงหรือเปล่า

ถ้าอยากรู้ว่าคุณเจนี่จะได้มาเป็นสะพ้ายนะ

กี้เป็นทายาทคนเดียวของตระกูลเรา
จึงต้องเลือกสะพ้ายอย่างยากมากๆ

ตอนนี้ทั้งคู่ดูแลกันและกันดีมาก

ต้องติดตามเรื่องราวของทั้งคู่ต่อไปนะคะ

นะในฐานะที่ผ่านชีวิตมาอย่างโชค ในฐานะที่เป็นคุณแม่ คุณแม่คุณแม่คิดว่ายังไง อย่างโชคโชน ไม่ไม่ไม่ดิฉันดิฉัน
ฉันไม่ได้หมายถึงดิฉันดิฉันไม่ได้เคยผ่านชีวิตการมีคู่ครอง แดก อ๋อหมายถึงแต่งตึงอะไรเงี้ย อันนี้

อะไรที่คิดว่ารู้อันนี้สุดแล้วหนูไม่รู้อะไรเลย

อะไรที่ไม่นึกว่าจะเกิดก็เกิด
ไม่นึกว่าจะเป็นไปได้ก็เป็น เพราะฉะนั้นที่ข่าวที่เสนอไปเนี่ยที่บอกว่าลืออาจจะใช่
แต่ขณะเดียวกันอีกวันหนึ่งอุ๊ยตายแล้วเป็นการสร้างข่าว
อาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ นู่นนี่นั่นต่างๆนานาดังนั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
เราถึงต้องตั้งชื่อช่วงนี้ว่ากุ๊กกิ๊กดารา
เพราะว่าถ้าเราไม่กุ๊กกิ๊กมันก็ไม่มีเรื่องที่จะให้มาเมาเนาะ
อ้าวเหรอข่าวต่อ ไป ข่าวต่อไปคือช่วงนี้เนี่ยนะคะคนก็ไปเที่ยวทะเลกันเยอะ แบว มาก
นางรูปร่างดี โอ้โหอายุเท่านี้รูปร่างขนาดที่ทุกคนบอกว่าเป็นไอดอลของหนู
แต่ล่าสุดปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ คืองงมากกับเจอคำถามว่าลงรูปเยอะขนาดนี้
ไม่เคยไปเมาดีฟหรอกเวลามีคนพูดอย่างนี้นี่อธิบายไม่ถูกเลยนะ
เป็นคนเดียวที่ลงรูปน้อยที่สุดหลังจากได้หยุดยาวไปพักผ่อน
แก๊งรุ่นพี่อย่างอ้ำพัชราภานะคะที่มอลดิฟต์แต่ก็แอบเห็นบางมุมที่
นางเอกสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ก็ใส่ชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ประชันความแซ่บ
เหมือนกับคนอื่นอื่นเขาอะนะคะแต่ก็ยังไม่วายที่แฟนคลับก็จะเข้ามาถาม
ด้วยประโยคที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้งเบาลงรูปเยอะไม่เคยมาเมาดิฟเลย
งานนี้ปุ๊กลุ๊กก็ยืนยันว่า
เออเอาไปฟังน้องปุ๊กลุ๊กพูดก่อนว่าน้องว่ายังไง

เราจะเป็นคนที่ลงรูปน้อยสุดในทริปเลยเนาะ

มีคนนึงมาเน้นหนูบอกว่าพี่ปุ๊กลงรูปเยอะจังเลยค่ะ
ไม่เคยมาเมาดีฟเหรอคะ?

เราจะแบบไม่ค่อยลงรูปเซ็กซี่เท่าไหร่
เป็นช่างภาพไงคะ

พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คือบอกพี่อ้ำเลยว่าถ้ามีหนูสบาย เป็นช่างภาพประจำทริปนี้เลย
ใจได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูอาสาเป็นช่างภาพเอง
คือสังเกตว่ากลับมาคือทำไมคนอื่นไม่เขียวเหมือนหนูเลยอะอะไรอย่างนี้
ของเราคือแบบเขียวมาเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีคนก็มาเม้นต์เขาแบบนี้

เพราะว่าตัวรถเมย์เองก็ได้เห็นอยู่นะคะ

เขาก็มีเรื่องที่ปุ๊กลุ๊ก
เขาบอกเขาเป็นช่างภาพใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้

บอกว่าจริงในชุดที่เราเตรียมไปมันโป๊มากเลยนะคะ
แต่ด้วยภาพที่ลงมันเป็นภาพไกลจริง

แต่เราก็ลงรูปแค่ให้เห็นแต่ข้างหลัง

เราเนี่ยก็กลายเป็นเด็กน้อยอยู่ในมุมหลืบ

เขินมากพอเห็นทุกคนโพสต์ท่ากัน

แต่มันไม่มีอะไรเวลาเจอกันก็เจอกันที่ฟิตเนส

แล้วพี่อ้ำเนี่ยเขาก็ชอบหาเพื่อนออกกำลังกาย
เวลาไปไหนก็ไปกันหลายคนนะคะ

แต่มันต้องใช้เวลาปุ๊กลุ๊กกล่าวอย่างนั้นค่ะ

ต้องอีกอย่างหนึ่งนะก็น่าจะเป็นแบบว่า

เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีหนังสือ
แบบว่าช่วงซัมเมอร์แล้วมันจะมีแบบ

มันไม่มีแล้วเนาะมันมีหนังสือให้ขึ้นนะ
ก็ถ่ายไอจีลงกันอย่างนี้แหละ
จะได้เห็นนะไม่งั้นก็อดดู

ก็ยังเป็นดาราอยู่ เป็นเป็นเป็น
เป็นสองช่วงเลยอย่างนี้คุณผู้ชมช่วงหน้า
บอกคุณโป๊ปเจอดราม่ามาก
แฟนคลับอยากให้เบลล่าเลิกกับเวียร์ซะอย่างนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันค่ะ

ไหนไหนไหน

คุณโป๊ปก็อย่างที่บอกไปว่าเจอดราม่า
แฟนคลับก็มาเถียงกันอยากจะให้เบลล่าเนี่ยเลิกกับเวีย

ใช่คือเรียกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที
หลังจากที่แฟนคลับบางคนอินกับกระแสละครมากจริง

อยากจะให้คุณเบลล่ารานีเนี่ยเลิกกับหวานใจหนุ่มตัวจริงอย่างคุณเวีย
เพื่อที่จะได้มาคบกับพระเอกคู่จิ้นของเขาคุณโป๊ปนะคะ

นั่นน่ะสิหลังจากที่มีกระแสนี้เกิดขึ้น
บอกเลยว่าแฟนคลับอีกฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ยังอยากจะให้

ทั้งคู่คือชีวิตจริงของเขาเป็นยังไงก็คงอยากจะให้เขาแบบเป็นไปอย่างปกติกัน
ก็เลยมีการคอมเมนต์โต้เถียงกันกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
ทีนี้พอไปเจอคุณโป๊ปคุณโป๊ปว่าอย่างนี้ไปดูคลิปค่ะ ก็อยากจะคนเราก็มีความอยาก
คนบางคนก็อยากให้ เบลคบกับเวียพี่เวีย
บางคนก็อยากให้คบกับพี่โป๊ปอะไรอย่างนี้ก็ต่างความคิดแหละก็ให้เขาคิดแหละ

ตัวผมเองกับเบลล่าเนี่ยก็เป็นพี่น้องที่ร่วมงานกัน แบบดีมากเลยนะครับ
เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
ส่วนเรื่องเขาจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกครับคิดได้
แต่ก็อย่าไปว่าคนอื่นอย่าไปกระทบคนอื่นแล้วกันครับ
เขาก็บอกแล้วว่าคิดได้แต่อย่าไปว่าคนอื่นนะคะ
เรื่องคอมเมนต์ก็บอกแล้วว่าแฟนคลับจะคิดยังไง

เขาก็บอกว่าคิดได้แต่อย่าทะเลาะกันเลยคุณผู้ชม

หมากกับคิมนี่
ดีกรีความหวานของคู่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เขาให้สัมภาษณ์กันว่าคิมพูดในรายการหนึ่งนะครับ
คุณถึงหมากว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่สามารถตัดหมากปรินออกไปจากชีวิตได้

เป็นกระจกสองด้านที่ส่องกันเราชื่นใจมาก
ในสิ่งที่เราทำให้เขามันรู้ว่ามีค่า

ถ้ามันมีจังหวะคงไปไปไหน ไปไหนไปแต่ง เออแต่งงานนะ ส่วน ไปแต่งไปแต่งไปแต่ง ไปขอมา

กันอยู่มี fitting บ้างอะไรบ้าง แต่พี่แอนบอกว่าให้ลดน้ำหนักเพราะเขาอยากได้ดูเป็นวัยรุ่นต้อง lean
หมากก็ตัวไม่ได้อ้วนซะหน่อยเออเรื่องนี้อาจจะไม่ได้โชว์นะคะแต่ว่า

เหรอไม่มีเหรอ คุณแม่มันเป็นข่าวคุณแม่คุณแม่ต้องเล่าถึง

ใหม่น่ะเป็นอย่างไรเนาะสักครู่นะ เออ อ่าพี่หาก่อนนะ อะเดี๋ยวหนู หนูแรปไปทางน้องโพก่อนนะ น้องโพเนี่ยเขา พี่หา
บอกว่าตอนตอนแรกนะคะตอนออกมาหน้ายังแดงๆยังดูไม่ออกปรากฏว่าตอน
นี้ค่ะ เริ่มขยายออกมาแล้วนะคะ ความหล่อ
เหมือนอิตาชาคริสก็เป็นคู่ของคุณคริสนะคะกับคุณแอน นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ อ่าไหนขอดูคุณหมาก แว็บหนึ่งคุณแม่เปิดเจอแล้ว คุณแม่หมายถึงอะไรเปลี่ยนทรงผมเหรอ ใหม่ยัง
ผมใหม่นี่เดี๋ยวก่อน เขาบวชมาก็ไม่ใช่
นี่หยิกนี่แน่แน่แน่ อ๋อทำเป็น หยิก ดัด ผมอ๋อเนี่ยไก่สมพรเป็นคนทำมาสิ
โพก่อนน้องโพอีกทีนะฮะ ตัดภาพมาหน้าชัดเจนตอนคลอดเขาบอกว่าเหมือนแม่ บอกว่าเหมือนแอนตอนนี้หน้าเหมือนพ่อแล้ว น้องโพ เหมือนแม่

หน้าตาจิ้มลิ้มตาโตจมูกโด่งด้านข้างเห็นแววแล้วเห็นไหม

ลักษณ์ก็ควงพิธีกรสายหมู่คุณมดดำกับคุณหนุ่ม

เรียกว่าตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
อาณาจักรพญานาคเลยห้ามพลาดเด็ดขาด
ทุ่มสิบนาทีทางไทยรัฐช่องสามสิบสองนี่แหละค่ะ
ถูกต้องนะเรียกว่าช่วงนี้ก็ฝนตกหลายพื้นที่
เดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะวันนี้ไป
สามคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ